ตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่หน้าพระบรมหาราชวังนะครับ
เพราะว่าประสบกรณิกรจำนวนมากนะครับ
ต่างรอคิวที่จะได้เข้าไปภายในสาราสหทัยสมาคม

เพื่อที่จะไปลงนามถวายความอาลัย
แล้วก็ถวายศักระเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
เราไปติดตามการรายงานได้จากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมหาราชวังครับ
ประชาชนเริ่มเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังกันอย่างเนืองแน่น
โดยคนแรกที่มาถึงนั้นมาเข้าแถวตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาที่ผ่านมา
ตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาประสบกนิกรเริ่มทยอยเดินทางมาที่ท้องสนามหลวงและถนนหน้าพระลาน
เพื่อมารอต่อแถวเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณ ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง
แม้ว่าประกาศสำนักพระราชวังจะกำหนดเวลาเริ่มให้เข้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
โดยนางณัฐพัฒน์เอื้อไพบูลย์วัฒนาได้เดินทางมาถึงตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกา
เพื่อมาจองที่ในการเข้าแถวไปลงนามแสดงความอาลัยเป็นคนแรก
มาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น มาถึงที่นี่ประมาณสี่โมง มาเปิดมาเปิดโรงแรมรัตนโกสินทร์นอน
คือจริงความตั้งใจแรกตั้งใจจะมาฟังพระสวด
เราก็เลยอะไหนมาแล้วก็เลยอยู่รอเข้าแถว เพราะว่ากลัวจะไม่ได้เข้าด้วย
มาถึงที่นี่ตอนประมาณตีสี่ครึ่งเดินจากโรงออกจากโรงแรมตีสี่
แล้วก็เดินมาเรื่อยมาถึงตีสี่ครึ่ง
มันเป็นโอกาสเดียวในชีวิต คือถ้าไม่ทำก็ไม่มีอีกแล้ว
โดยขณะนี้มีประชาชนทยอยเดินทางมาต่อแถวมากกว่า หนึ่งร้อย คน
บางส่วนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็จะมานอนพักกันที่บริเวณท้องสนามหลวง
ไม่ไม่ไม่กลัวหรอกค่ะ แล้วก็ไม่
ไม่รู้สึกว่าเราลำบาก เพราะอะไรอะคะ พระองค์ท่าน

ท่านทำเพื่อพวกเรา ภารกิจของท่านที่ที่ที่ที่ท่านทำเพื่อประเทศทำ
ประชาชนทำเพื่อพวกเรา คนยากจนโดยเฉพาะเลยค่ะ กลัวมาไม่ทัน มันนอนที่นี่ไม่ลำบากอะคะ ก็ลำบากก็ต้องเอาเพราะมาวันพ่อต้องประจำไงก็ต้อง
ลำบากไงก็ต้องมาครับ เพราะว่า

ตั้งแต่วันที่สิบสามมา ยังไม่กลับมานาน
วันฮะ ครับ ก็ยังจะนอนอยู่ที่นี่
โดยจะเริ่มปิดการจราจรตั้งแต่บริเวณสะพานผ่านพิภพลีลา
และถนนสลานลมเพื่อไม่ให้รถส่วนบุคคลเข้าออก
แต่ก็จะมีรถขนส่งสาธารณะ
คอยให้บริการรับส่งประชาชนได้จนถึงโรงแรมรัตนโกสินทร์ครับ
ซึ่งถนนบริเวณนี้ครับจะมีการปิดการจราจร
ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวันครับ

ที่จะเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังครับ

รายงานสดจากพระบรมมหาราชวัง